กระทำชำราวหมายถึง
หมายถึงการกระทำผู้การกระทำเพื่อสนองความต้องความใคร่สนองความใคร่ ของ
สนองความใคร่ของผู้ผู้กระทำโดยใช้อวัยวะเพศกระทำต่ออวัยวะเพศ ช่องปากหรือทวารหนักหรือใช้วัตถุอื่นใดกระทำต่ออวัยวะเพศหรือทวารหนัก
เนี่ยทำเหล่านี้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ใช้อวัยวะเพศ แต่ถ้าล่วงละเมิดทางเพศโดยใช้วัตถุอย่างอื่นกระทำต่ออวัยวะเพศกระทำต่อทวารหนัก ก็เป็นข่มขืนครับ อืม อืม
เอาแค่นี้ก่อนประเด็นเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดนะเพราะวันนี้ทุกคนมาคิดเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะถอดกางเกงอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ถอดกางเกงก็ข่มขืนกระทำชำเราได้
การรักษาพยาบาลหรือการตรวจร่างกายอะไรก็ตาม แพทย์จะต้องแจ้งข้อมูลทางการแพทย์ให้คนไข้ทราบว่าหนึ่งจะต้องทำอย่างไร มีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยง อืม ค่ะ
ทำกันไหมตรงนี้ที่หมอถูกฟ้องถูกฟ้องกันแพ้คดีกันเพราะไม่บอกข้อมูลทางการแพทย์
คุณหมอบางท่านเนี่ยก็ตรวจเร็วครับ
ส่วนบางท่านเนี่ยก็ตรวจค่อนข้างจะละเอียดช้า
ฉะนั้นมันอาจจะอยู่ได้ตั้งแต่ประมาณ ห้า นาทีจนถึง สิบห้า นาทีก็แล้วแต่นะครับ

และถ้าสงสัยเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการปรึกษาใคร
หรือตามไข้มาดูต่อได้ครับ ค่ะ
ท่าทางของหมอเวลาใช้เครื่องนี้ตรวจคนไข้
ท่าทางของหมออยู่ในลักษณะไหนคะ โดยมาตรฐานแล้วนะครับถ้าเกิด
คุณจอมขวัญก็เห็นเตียงใช่ไหมครับ
ถ้าแพทย์ยืนตรวจโดยใช้เครื่องนี้นะแค่แพทย์เมื่อยนะครับนั้นส่วนใหญ่เวลาแพทย์ตรวจเนี่ยภายในโดยการใช้เครื่องตรวจแพทย์นั่งอยู่บนเก้าอี้ครับข้างล่าง มีลักษณะการตรวจแบบไหนบ้างที่หมอ ต้องยืนประชิด ตัวผู้ป่วย ถ้าเกิดผมตอบแบบให้กลางๆหน่อยเนาะไม่กระทบกับใคร
ถ้ายืนของแพทย์เนี่ยแพทย์จะไม่ยืนคล่อมหรือยืนตรงๆแล้ว
เรามักจะยืนเอียงๆคือเอียงตัวเพื่อแสดงเจตนาว่าเราไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นใด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าถามว่าคดีนี้จะจบแบบไหนไม่ทราบค่ะที่ที่กล้าบอกว่าไม่ทราบเลยเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยนะคะทนายที่รับผิดชอบคดีนี้ร่วมกันกับคนที่รับเรื่องนี้เนี่ยนะคะไม่ปล่อยข้อเท็จจริงที่จะใช้จริงๆในศาลนะคะแล้วก็ พยายามที่จะพูดถึงรายละเอียดของเหตุการณ์น้อยที่สุดด้วย
และแทบจะไม่บอกเลยว่ามีอะไรในมือที่จะเอาไปใช้ในศาล
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมเมื่อวันพุธที่อาจารย์ปรเมฆมานะคะว่า
คุณบุ๋มปนัดดาคนที่รับเรื่องร้องเรียน
แล้วก็ส่งต่อให้กับทนายนิด้าหรือว่าคุณสรรญาเนี่ย
คือทรงสองคนนี้มาแนวที่ว่าข้อเท็จจริง
มีสิไม่มีจะสู้หรือ

แต่จะไม่ได้บอกผ่านสื่อหรอก
เพราะใช้ในคดีซึ่งสู้กันในศาลแน่

เอาว่าก็ว่าแบบใจเรานะ

ที่พอให้เราเห็นทิศทางได้ว่า
คดีสงสัยเดี๋ยวตัดสินออกมา
หมอไม่ผิดหรือหมอผิด
แต่ก็ยากค่ะคุณผู้ชม
ณวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเรานับ อย่างเป็นทางการก่อน
ก็จะมีผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าคนเดียวเท่านั้นนะคะ
ที่ตอนนี้ที่เรารับรู้ได้ว่าคือเหยื่อ

แต่ที่เราเห็นในสื่ออีกเยอะแยะนะคะ
ซึ่งไทยรัฐก็เราก็ไปสัมภาษณ์เช่นเดียวกัน

อันนี้จนถึงนะตอนนี้ถือว่า
ถ้าจะมามาเป็นแค่พยาน
หรือเป็นคนที่จะร่วมฟ้องร้องเพื่อเอาผิดกับหมอด้วย
เพราะอาจารย์ปรเมฆอธิบายเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าเวลาเขานับคดีความแบบนี้
เขาไม่ได้นับวันที่แต่ละคนไปเจอเหตุมา
เขานับจากวันที่เหมือนกับนึกแล้วว่า
เฮ้ยแบบนี้เราโดนนี่
เพราะคำอธิบายเรื่องนี้มันมีหลายแบบนะคะ

อะเอาทำไมไม่ร้องให้ช่วยอะ

แต่เห็นเป็นคดีขึ้นมาก็เลยมาแบบจะร้องกันใหญ่เลย

เขานับตั้งแต่วันที่ผู้เสียหาย
รู้สึกได้ว่าตัวเองเสียหายแล้วจะเรียกร้องสิท
ถึงจะนับเป็นคดี อันนี้ฉันก็ฟังจากรองอธิบดีอัยการที่ฉันไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะ แต่วันนี้เอาล่าสุดอีกทีตกลงทนายนิด้ายังทำคดีใช่ไหมนี่ไปต่อใช่ไหมคือไม่ออกมาให้สัมภาษณ์นี่

ทนายนิด้าหรือว่าคุณสรรญาหวังสุขเจริญ

เพราะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะดิฉันต้องสัมภาษณ์ใคร

คุณบุ๋มไปหาพบตรอย่างเป็นทางการแถลงข่าว

แล้วก็พยายามเหมือนไม่ค่อยให้ข่าวเท่าไหร่ ค่ะ
ทนายนิด้าเลือกไปหลายสื่อเหมือนกัน
แต่ก็เอางี้นะเวลาไปนั่งในรายการไหนก็แล้วแต่
ก็แบบพิธีกรก็เหนื่อย เพราะไม่บอก บอกแต่ว่ามีแต่ไม่บอก เอาจริงๆนะดิฉันก็เหมือนคุณ ผู้ชมบางส่วนนะแบบไม่มีหรือเปล่าหรือ ไม่มีอะไม่บอก อืมทนายก็เหนื่อยใช่ ใช่อือ เออ ใช่แล้วไม่บอกแล้วจะมานั่งอยู่ในรายการอยู่ได้ ทำไมอะไร เออแบบ เอ้ยไม่มีเราก็พยายาม เราก็พยายามตรวจสอบเหมือนกันนะคะเอ๊ะตกลงยังทำ คดีไหม นี่ก็พยายามยังจะเค้นอยู่อยากเค้นอยู่ อยากได้ข้อมูลข้อเท็จจริง ยังทำคดีอยู่ค่ะยังเดินหน้าต่อไปจน เออว่าเรา ใช่ว่าตกลงยัง ไง
ถึงที่สุดค่ะ แน่นอน แน่นอนค่ะ ยังดูอยู่เหมือน เดิมใช่ค่ะ คุณคุณ บุ๋มปนัดดาก็ยังดูคดีนี้อยู่ คดีนี้ยังเป็นคุณบุ๋มปนัดดากับทนายนิด้าอยู่ ผู้เสียหายมีที่จะไปใช้ทนายคนอื่นไปให้คนอื่นช่วยหรือ
ไม่ฟ้องแล้วหรืออะไรไหมคะ ไอ้ในส่วนของที่ว่าไม่ฟ้องแล้วเนี่ยไม่มีนะคะแต่ว่าทีนี้ต้องบอกก่อน

วันจันทร์ที่ทนายนิด้ามารายการเรา
มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะที่บอกว่าเธอไปกับลูกสาว
ลูกสาวอายุสิบกว่าขวบแล้วนะตอนนั้นนะคะ
แล้วตอนนั้นเธอไม่ได้แจ้งความใช่

แต่ทีนี้พอเกิดข่าวนี้เธอกลับมาเพื่อที่จะเปิดเรื่องนี้ขึ้นมา

จำเรื่องราวผู้หญิงคนที่โฟนอินในรายการ

หรือตอนนี้เปลี่ยนสถานะจะมาเป็นผู้เสียหายร่วมคะ

เรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะโฟนอินในรายการถามตรงอยู่แล้ว

แต่ว่าอันนี้จะเอาไปเป็นพยานหรือยังไม่เป็นพยาน

ทีนี้มันมีอีกหลายแบบนะคะ

นักข่าวไปสัมภาษณ์เหยื่อท่านนั้นท่านนี้เพิ่งออกมา

หมายถึงคนที่ในโฟนอินกับเหยื่อ ยี่สิบเก้า นี้ใช่ไหมคะ ใช่

ก็ยังอยู่ในราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ประมาณนี้เหมือนเดิม
ก็คือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างนิ่งแล้ว

ข่าวนี้มันมาสักประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ
ก็ในช่วงแรกสัปดาห์แรกเนี่ยคือพรั่งพรู
กันตบเท้าเข้ามากันยกมืออาสาว่า
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ให้ข้อมูลค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มซาเริ่มอะไรแล้ว
ตัวเลขมันก็ค่อนข้างนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ทีนี้ในส่วนของเท่าที่คุยตอนนี้

โอเคยังที่จะมาเป็นพยานให้ในศาลเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งนับจากนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องคุยรายละเอียดต่อไป

การที่จะมีพยานมาในศาล

ใช่ ใช เอายังไง ดีเปลี่ยน่ ใจ

ถูกต้องค่ะ ณตอนนี้ใช่ก็อย่างที่พี่ขวัญบอกว่าอะโอเค ใช่ไหมคะ
บอกเลยว่ายังไงคดีเนี่ยปีนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลนะคะ
คงต้องมีปีหน้าอาจจะ

เดี๋ยวอย่าหาว่าดูแคลนกัน
ก็ไหนบอกหลักฐานเพียบพยานบานตะโก้เลย
แล้วเนี่ยคนที่ให้ทำคดีก็ยังอยู่กับเรา
คุณบุ๋มก็ยังสู้กับเราทำไมคุณจะไปรออะไรนานนักอะคะ
ต้องรวมไหมต้องต้องรวมเนี่ยเดี๋ยวจริงแล้วสักเริ่ม
ตอนนี้โหยรวบรวมกันอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ย
การที่จะทำคดีเราจะต้องไปนั่งซัก
อย่างนิด้ารู้แล้วว่าเดี๋ยวพี่ขวัญคุยกันเบื้องต้น
พยานหลักฐานประกอบพอสมควร
พี่ขวัญมาเป็นพยานให้นิด้านะอนุสี่ห้าสิบคนนะคะ
นิด้าก็จะต้องเอาทีมลงไปแต่ละที่
ตอนนี้พยานอยู่ตามต่างจังหวัดหลายที่
มารักษาที่นครสวรรค์ไม่ใช่เป็นคนนครสวรรค์นะคะ
พิจิตรอุทัยธานีพิศนุโลกอะไรต่างทุกคนยกมือ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปหาเขาเพื่อที่จะไปเอา
เอกสารหลักฐานตัวเป็นจากที่เขานี่แหละ
แล้วนอกจากเอกสารที่อยู่ที่เขาตัวเป็นแล้ว
บางครั้งเรายังจะต้องพาเขาไป ติดต่อหน่วยงานต่างๆ
ที่เขาบอกว่าได้เคยไปยื่นอันนี้ไว้กับหน่วยงานนี้
กับหน่วยงานนี้ซึ่งเขาผลักดันหรือปฏิเสธ
หรือมีหนังสือรับเรื่องเอาไว้ ตรงนี้เราอาจจะต้องไปเอามาเป็น
หลักฐานประกอบซึ่งมันต้องใช้เวลา
ถามว่าจะบอกว่าตอนนี้พยานหลักฐานเราเราพร้อมแล้ว
ก็คือในเรื่องของตัวเหยื่อตัวเหยื่ออันนี้โอเคในส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของที่มันจะไปล่าช้าก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องไปตาม
ช่วยเอาเอกสารต่างๆของพยานบุคคลทั้ง สี่ห้าสิบ คนเหล่านั้นมารวบรวมให้กับเขา
ไม่ได้ใช้เวลาเร็วๆ ไม่ได้ใช้เวลาง่ายนะคะ
ทนายนิด้าเอาอย่างนี้นะอย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะคะคือนี่แบบ
นี่เหมือนกับแบบพยายามจะพยายามจะให้น้ำหนักคดีตัวเองว่ามีพยานทั้งสี่สิบห้าสิบคน

เดี๋ยวนะคะแล้วเรียนขอย้ำคำถามเดิมตั้งแต่ตอนที่ข่าวมาแรกถ้ามีเยอะขนาดนี้ไม่มีใครแจ้งความเลยเหรอ
ในส่วนของ สี่ห้าสิบ คนนี้มีบางส่วนที่แจ้งค่ะ

เขาเรียกอะไรคะอายุความหรือว่าเงียบกันไป
มันจะมีคนที่แจ้งแล้วยอมความกันไปในที่สุด
บางคนก็ยอมโดยได้รับเงินไม่ได้รับเงิน
บางคนก็ยอมโดยที่ เหนื่อยที่จะติดตามคดีแล้วอะไรอย่างนี้
แล้ว คดีคื ดีคดีขาดอายุความบ้าง เพราะว่ามันจะมีบางคนที่อย่างที่บอกว่าการไปแจ้งความดำเนินคดีนั้นมันก็จะมีมันจะมีการลงเนื้อหาอยู่สองอย่าง อ ม
ก็คือแจ้งเพื่อเป็นหลักฐาน อันนี้อันนี้ไม่ถือว่าแจ้ง

คดีไหมคะว่าคดีอะไร

แล้วทำไมถึงรับเงินคือ มันจะมีบอก ไหม ต้องมี

ก็ยิ่งสบายสิ

มันดิ้นไม่ได้แล้วนี่มันถูกบันทึกเป็นเอกสารราชการ

อันนี้คุณก็ไปยื่นในศาลคุณก็สบายเลยสิ

ก็มีเป็นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งค่ะ

บางคนก็มีบันทึกไว้เป็นเอกสาร
บางคนก็อาจจะมี คีย์เวิร์ดบางอย่าง

มันไปเป็นคำตอบอะไรบางอย่างได้

เดี๋ยวนะคะที่ฉันกำลังจะบอกว่า
ถ้าที่ฉันถามแล้วคุณคิดว่ามันไม่ดี

ต่อมาในกรณีของคนที่

อันนี้คือมันก็จะถูกบันทึกไว้เป็นเอกสาร
อีกเช่นเดียวกัน ใช่ถูกต้อง

ใช่ค่ะ ถ้าบางบางกรณี
บางกรณีตำรวจก็บันทึกไว้ให้

หลักฐานบางอย่างอยู่ในโรงพัก
แต่ ว่าก็มีหลักฐานอย่างอื่น อ๋อ

มันก็เป็นไปตามปัจเจกบุคคลคนเนี่ย

นึกออกไหมคะ

ทั้งหมดร่มใหญ่เนี่ยคือว่า

ต้องแจ้งสพเมืองนครสวรรค์ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ได้คุยกับสพเมืองนครสวรรค์ยังคะ?

หลักฐานยังไงยังอยู่ครบไปถึงไหนแล้ว
คุยแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงลึกในถึงตรงนั้นไอ้

ใกล้ปีที่แล้วปีถัดไปอะไรอย่างนี้มี
แต่ว่าไอ้ดีเทลลึกอย่างนั้นน่ะ
เขาก็คงต้องร้องขอให้เขาตรวจสอบเพิ่มเติมให้

ถ้าคุณอ้างว่ามีสี่สิบห้าสิบคนนะคะ
เดี๋ยวขอกลับมาค่ะคุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวขอกลับ
คำถามคือคุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นไปได้
ขอย้ายเป็นคดีกองปราบเถิด
เพราะรู้สึกว่าทำไมพยานหลักฐานที่อยู่ในมือตำรวจ
ถึงหลุดออกมาใช้เป็นข่าวได้

หมอก็จะมาคลึงที่เต้านมสองข้างของเรา

แล้วก็ใช้นิ้วสอดใส่เข้าไป
นานมากทำแบบนี้ถึงสามสี่ครั้ง

ทำไมหมอจะต้องทำแบบนี้นานจัง

หมอก็สั่งยาให้มากิน
พอมากินเสร็จไปหาอีกรอบหนึ่งรอบสอง

ต้องสอดส่องเข้าไปว่า
มดลูกมันจะแห้งหรือไม่แห้ง
เราก็คิดว่าเป็นการรักษาของเขา
ถ้าสมมุติว่ามีการรวมกลุ่มแจ้งความดำเนิน
คดีกับหมอเนี่ยเราเราพร้อมที่จะเข้าไปแจ้งความ
ให้ความร่วมมืออะไรกับเขาไหมพี่ พร้อม พร้อมค่ะ ก็ไม่ดีเนาะที่
มาทำแบบนี้เขาเป็นคุณหมอ อ่า ท่านเนี้ยพร้อม รู้จักกันยัง ค่ะ
คะ ไม่รู้จักมาก่อน ไม่รู้จักค่ะ ยังอันอันอันนี้จริงๆน่า
จะเป็นรายการหามา ใช่นะ
ข่าวนักข่าว สัมภาษณ์นักข่าวในพื้นที่สัมภาษณ์เคยได้ยินเรื่องราวค่ะ ค่ะ
ของผู้หญิงท่านนี้มาก่อนไหมคะ ก็เคยได้ยินแต่ครั้งแรกในรายการนี้แหละค่ะ
แล้วดูอย่างนี้ต้องไปตามตัวมาไหม

เวลาไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสำนักไหนก็แล้วแต่ที่ช่วยกันทำข่าวนะคะ
แล้วก็ไปถามท่านนั้นท่านนี้สัมภาษณ์ท่านนั้นท่านนี้
ทนายนิด้าเนี่ยตามไป กำลังจะบอกว่าตามไปแล้วเอามาเลย หรือตามไปแล้วสอบก่อนว่าใช่ไม่ใช่ ไล่นะ
ในเบื้องต้นเนี่ยคือไปไล่ก่อนขอข้อมูลก่อนคนนี้ใครอะพี่ได้มาจากไหนอะไรยังไง
ขอข้อมูลติดต่อได้ไหมติดต่อไปคุยในเบื้องต้น
อย่างอื่นต่อไปเริ่มมีเริ่มอะไรอ่าเริ่มใช่ ต้องนัดเจอ
คุณจะเข้ารักษณะดิฉันไม่ได้บอกว่าเรื่องคุณเป็นเรื่องโกหกนะคะ
แต่เผลอๆจะระวังไหมมันจะเข้าลักษณะ
เฮลาโลกันมาแก๊กเมลหมอหมดเลย
บอกโอ้โหคดีนี้ดังโอ้คดีนี้มีเชื้อ ไฟแล้วโอ้มาด้วยกันดีกว่า ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่กลัวเพราะว่าเราคือเราเชื่อมั่นในการที่สกรีนเรา
ไม่บอกหรอกนะว่ามันเป็นความเชื่อมั่นทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่าเราก็ต้องระวังในตรงนี้เหมือนกัน
เพราะถามว่าเรื่องพวกนี้ในเรื่องของการแบล็คเมลอย่างนี้
มีไหมมีมันมีอยู่แล้วทุกวงการ
ไม่ว่าจะหมอแบ็คเมย์คนไข้คนไข้แบ็คเมย์หมอ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นเราก็ต้องสอบถามแล้วว่า

ถูกต้องไหมคะก็ต้องคุยกับเขาแล้ว
เขาต้องการให้ดำเนินคดีเงินค่าเสียหาย

คือเขาต้องการให้คนกระทำความผิดถูกลงโทษ

ว่าต้องการเป็นการแบล็กเมลถูกป่ะ

ที่คุณบุ๋มปนัดดามีความกังวลใจ

ยังไงจะขอย้ายเข้ากองปราบเหรอคดีนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นใครใครก็ไม่พอใจ

แต่ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่นะ

พยานหลักฐานในสำนวนคดีจริงๆมันต้องเป็นความลับนะ
มีเฉพาะคู่ความในคดีเท่านั้นที่จะรู้
แต่ต่อให้เป็นคู่ความกันในคดีอันนี้ฝั่งตรงข้ามกัน
นี่เป็นข้อมูลของที่พี่ขวัญให้กับตำรวจ

เป็นข้อมูลที่นิด้าให้กับตำรวจพี่ขวัญก็มาขอดูให้ได้นะคะ
อันนู้นคือฝั่งผู้ต้องหาอันนี้คือฝั่งผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ทุกอย่างจะต้องเป็นเรื่องลับนะคะ
ขนาดนี้เป็นผู้ต้องหานี่เป็นผู้เสียหาย
ขอดูหน่อยดิว่าผู้ต้องหาเอาอะไรมายื่นมั่ง
ผู้ต้องหาบอกขอดูหน่อยซิผู้เก่าหาเอาอะไรมายื่นมั่ง
ยังดูกันไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่อยู่ดีแล้วมันถูกหลุดออกไป
ตามสื่อหลายๆที่หลายๆแห่ง
ยิ่งเป็นเรื่องไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง

นับตั้งแต่เกิดคดีนี้ขึ้นมานะคะ
สัปดาห์ที่แล้วมันดังมากเนี่ยนะ
ทนายนิด้าได้ติดต่อกับคุณหมอ

หรือมีคนพยายามเป็นคนกลางติดต่อให้หรือยังคะ

แล้วมีไหมที่ติดต่อไปหาคุณบุ๋ม
หรือคุณบุ๋มคุณบุ๋มคงไม่ติดต่อใช่ไหม?

คือมีคนคุณหมอพยายามติดต่อมาหาคุณบุ๋ม
คุณหมอพยายามให้คนอื่นติดต่อมาหาคุณบุ๋มเนี่ยมีไหม?

หมายถึงทางฝั่งคู่กรณีใช่ไหม

เพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยดูทรงแล้วยังไงถึงศาล
ถูกต้องค่ะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออเดี๋ยวจะถามว่าเอาผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าท่านนี้ก่อนนะคะ ค่ะ

ถามมาก่อนตั้งแต่ต้นแล้วว่า
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยคือเราต้องการอะไร
เขาบอกว่าเขาต้องการให้ดำเนินคดีให้อย่างถึงที่สุด
นะคะ อันนี้พูดตรงๆนะคุยกันแบบว่านอกรอบอาจจะดูว่าแบบ
เขาบอกว่าคือถ้าคดีเนี่ยวันหนึ่งเขาไม่ได้รับความยุติธรรมไม่อะไรเนี่ย
ก่อนที่ตั้งแต่เขาไปแจ้งความตำรวจ ถ้าเขาคิดว่าคดีเนี้ยไม่ได้รับการสานต่อ
หรือมาร้องกับองค์กรทำดีหรือว่าไม่มีทนายคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ย
เขาคิดถึงขั้นสารเตี้ยไปไกลเลยนะคะ
หมายถึงตัวตัวเหยื่อผู้กระทำความผิดนะใช่ โชคดีที่เขาบอกนี่โชคดีนะ
ที่มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในด้านกฎหมาย อันนี้คือเป็นการบ่งบอกถึงความที่เขาแค้นอะเจ็บแค้นอยู่ใน

ดิฉันทราบดีว่าทั้งคุณบุ๋มปนัดดาและทนายนิด้าจะพยายามไม่หลุดข้อเท็จจริง

ที่เขาคิดกันไปตามข่าวคำถามคือบอกอะไรนะวันนี้บ้างว่าสิ่งที่มันเกิดในห้องที่ผู้เสียหายบอกอะอะไรที่มันเป็นจริงบ้าง

คุณผู้ชมคะทางข่าวเนี่ยออกมาเหมือนกับได้ทราบรายละเอียดของพฤติกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้องวันนั้นของเหยื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ
แต่ทีนี้ทนายนิด้าปฏิเสธว่าไม่ว่าจะเป็นเอกสารใดที่ออกมาเป็นข่าวก็แล้วแต่ให้เข้าใจว่าตกลงแล้วเหยื่อไม่ได้โดนในครั้งแรก

ไม่ใช่ว่าโดนครั้งแรกแล้วเอ้าทำไมไปให้เขาทำครั้งที่สองไม่ใช่ คือครั้งแรกมาสงสัยหลังจากที่รู้ตัวว่าครั้งที่สอง โดนแล้วเลยกลับไปสงสัยครั้งแรกไม่ใช่อา ใช่ค่ะ

อะ ตกลงสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องวันนั้นที่เหยื่ออายุสิบเก้าโดนเนี่ย มีใช้ไอ้กล้องที่มันเป็นลักษณะแท่งยาวๆที่ทำให้เข้าใจผิดได้ไหมคะ ค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดถามว่าในวันนั้นมีการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรยังไงไหมก็ต้องมีแหละเขาก็ไป ตรวจนะคะแต่ว่าจะมีอะไรเป็นชนิดไหนลักษณะยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องขอสงวนเอาไว้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการที่เราบอกว่ามีการใช้ออ่า วัยวะเพศกระทำชำเรานั้นในส่วนตรงนั้นมีค่ะ

อย่างในข้อกฎหมายเนี่ยเข้าใจนะคะว่า

การที่จะการกระทำที่จะเป็นความผิด
ในทางอาญาได้จะต้องมีเจตนา

ไม่ใช่ว่าเอาอะไรกระทำกับอวัยวะเพศ

นอกเหนือจากการตรวจเอาง่ายดีกว่า

แต่ถ้าอันนี้ไม่ใช่เจตนาจะตรวจแล้ว

อวัยวะเพศก็ได้นะคะ

หมอตกลงหมอถอดกางเกง

มีการกระทำต่ออวัยวะเพศจริง

มีการข่มขืนกระทำชำราวจริง
แต่ว่าถอดหรือไม่ถอด

เป็นรายละเอียดมีการใช้อวัยวะเพศธรรม
แต่มีการใช้อุปกรณ์ด้วย
แต่ว่าอุปกรณ์นั้นจะใช้เพื่อสนองความใคร่

ถ้าทนายนิด้าเองบอกว่าอันนี้น่าจะยาวเนี่ยนะคะ

ค่ะ ระหว่างทางของคดีที่ดังขนาดนี้

ทุกปากตอนนี้ที่บอกจะไปร่วมฟ้อง

สุดท้ายแล้วจะขึ้นสารกับทนายนิด้านะคะ

อาจจะประมาณกลางปีหน้าปลายปีหน้า
หรืออะไรที่เขาอาจจะต้องไปเบิกความ

ตัวเลขก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ คน

กันที่ปัจจุบันนะคะ แต่ว่าหากอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ค่ะ
อาจจะมากขึ้นก็ได้น้อยลงก็ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
ขอสิบวินาทีสุดท้ายถ้าตัดพยานที่เป็นบุคคลทิ้งทั้งหมด
หลักฐานตัวหลักฐานมีไหมคะ เยอะไหม มีค่ะ พอสมควรค่ะ
แน่นไหม มั่นใจไหมคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณผู้ชมคะยังตามข่าวนี้กันอยู่เอาว่าก็ว่านะคะข่าวนี้กระแสยังไม่แผ่วแต่คุณบุ๋มปนัดดาและทนายนิด้าเนี่ยแหละจะพาแผ่วเพราะไม่ยอมบอกอะไรเลยนะคะหมดเวลาของรายการแล้ววันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีพอสมควรค่ะ มั่นใจค่ะ ค่ะ